คุณเจนนี่ไงที่เขาลงอัพไอจี
อัพไอจีแบบแบ๊วแต่ว่ามีตาดีมองไปเห็นแขนคนที่หมอน

อันนี้คือแอปใช่ไหมหมายถึงว่า

บาง จะไม่ค่อยแต่งหน้าเพราะคนชมว่าหน้าสดก็สวย
ใช่จริงผิวดีมาก

ฟิตเน็ตของเขาเนี่ยโดนนายวันของคุณเจนี่เนี่ย
แย่งที่จอดรถไปหมดเลย เขาไม่ได้เขาไม่มี

อ้าวอีหัวตุ๊กตุ๋นตุ๊กตานั่นน่ะ

เป็นหุ้นส่วน เออแล้วยังไง ก็เปิดอเวนูกันตรงนั้น อเวนูชื่ออะไร อเวนูตรงเกษตรนวมินทร์ค่ะ เขาบอกไม่ใช่ของคุณพี่กึ้งซะทีเดียวเป็นหุ้นส่วนเขาแบบ ใช่ของคุณกึ้งป่ะ
ชื่อในวันวันสแมชสแมชของคุณบุ๋มใช่ไหม อุ้ยอยู่ต่อกันอย่างนี้เลยเหรอ? ใช่ค่ะ

ให้เช่า ใครแบ่งให้ใคร เจนนี่แบ่งให้ให้บุ๋ม อ้าว ค่ะ เหมือนคือเดิม

คลาสนึงก็แปดสิบเก้าสิบคน ใช่ มีชกมวยจะเห็นน้องพุทธน้อง จุ๋ยเลยไป ชกกันใหญ่เลย โอ้โหดารามี มีมี มี ของเจนนี่ เนี่ยเขาจะมีเนี่ยเขาไปออกที่สามแซ่บแล้วเขาบอกเขาก็จะมีซุมบ้ามี มีชกมวยแล้วก็มี มีอะไรอีกนะอ่า เอ่อเอ่อ ที่โหนไปโหนมา ที่เนี่ยเหรอของเจนนี่เนี่ยเหรอชกมวย เหมือนมี พิลาทิสอะไร อย่างเงี้ยด้วย ที่เป็น เต้นๆคนเยอะๆหนุกๆ นี้ใช่ไหม
ซึ่งจะไม่มีอะไรที่เป็นจิม

พอยิมเนี่ยบุ๋มเนี่ยเขาเอาพื้นที่ข้างหน้าเนี่ย

ซึ่งแบ่งกันถูกต้องไม่ได้ว่าผิดเลย
วันนั้นเนี่ยที่เขาให้สัมภาษณ์เนี่ยก็ถูกแล้ว

ปรากฏปุ๊บต่างคนก็เปิดเปิดเปิดพร้อมกัน
จนวันนี้ที่ที่หนึ่งถูกไหมคะ
แต่คนไปแปดสิบเก้าสิบคนก็ที่จอดรถหนึ่งคนก็หนึ่งคัน

หนึ่งคนก็หนึ่งคันก็ไปถึงเพราะว่าต้องไปเต้นเตรียมของ
เตรียมของสวยงามเพราะตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นที่นิยม

คนที่ดูแลคนตรงนั้นอ๋องั้นขอจอดฝั่งนู้นนะครับ
หล่อนไปอยู่ออกกำลังกายหล่อนไปเต้นซุมบ้าหรือหล่อนไปเป็นอีบ้ากับเขาเนี่ย

อ๋อเพื่อนนางไปเล่นซุมบ้า

แล้วครั้งนี้ลูกค้าก็มาบ่นกับพี่บุ๋มว่า

มาถึงก็ต้องไม่มีที่จอดรถต้องไปเจอที่นู่นกว่าจะเดินมาถึง

พี่บุ๋มเขาก็รู้สึกแบบอ๋อขอโทษนะคะเดี๋ยวจะไปเคลียร์ให้
พอไปเคลียร์ก็ไปเจอฝั่งนู้น
ไปเจอฝั่ง เก้าหนึ่งหนึ่ง ก็เป็นส่วนมากคุณแม่พี่เจนนี่ก็จะมาดูแลด้

พึ่ง เสียกัน อ๋อนางเสียกันเหรอ โอ้นางเสีย
เลยว่าเรียนลูกค้าสแมชยิมทางสแมชยิม

มีนโยบายกันที่ให้ลูกค้าที่ลูกค้าซุมบ้าเข้าจอดเท่านั้น

เราพยายามเจรจาหลายครั้งแล้วแต่ยังโดนเหมือนเดิม
ส่วนเรื่องคนรับรถที่ผู้จาไม่สุภาพทางเราไม่ได้จ้างมา

เพราะแค่นี้ก็เยอะแล้วและควรแก้ไขสักที

ปลใครได้ช่วยบอกเขาทีว่าทำธุรกิจแฟร์ดีๆดีๆแฟ
ควรจะทำแบบไหนทำกันขนาดนี้มันสมควรไหม

ล่าสุดนี้ลงตอนเย็นของเมื่อวานใช่ไหมคะล่าสุดตอนเช้า

ใครจะให้คุณบุ๋มจอดเพราะคุณบุ๋มไม่จอด

อ๋อเหรอคุณไอ้บุ๋มไม่ยอมจ่ายค่าส่วนกลาง

เผยจากแหล่งข่าวทางฝ่ายคู่กรณีของบุ๋มปนัดดาว่า
ทางสแมทยิมเป็นผู้เช่าพื้นที่ให้บริการยิม
ยังติดค้างค่าเช่าพื้นที่ทั้งสามเดือน
รวมทั้งไม่จ่ายค่าส่วนกลางซึ่งเป็นค่าห้องน้ำรวมถึงค่าที่จอดรถด้วย

ไม่ใช่ไม่จ่ายแต่มันจ่ายไม่ได้
เพราะว่าคุณไม่ยอมทันสัญญาเช่ามาสักที
เงินเตรียมเอาไว้นานแล้ว
เดินไปขอก็ไปทวงเพื่อจะได้สัญญามาจ่ายมาหลายครั้งแล้ว

คนที่ทำธุรกิจรูปแบบบริษัทจะรู้ว่าการสั่งจ่ายจะต้องมีสัญญาแนบ
ซึ่งการที่คนของทางเจนนี่ให้ข่าวแบบนี้
เรื่องนี้รู้เฉพาะเราสองฝ่ายเท่านั้น
ทำไมไม่บอกข้อมูลครบและก็ความเป็นจริง
เสียมเสียหายหมดเลยเข้าใจคำนี้ไหม

ที่เกิดเหตุเลยที่เกิดเหตุเลยนะคะ

ทางไทยรัฐก็โทรไทยรัฐออนไลน์ติดต่อไปนะครับ
คุณบุ๋มบอกยังไม่พร้อมทางเจนนี่ก็บอกว่ากำลังถ่ายละคร